คุณผู้ชมฮะนอกจากเรื่องของการนำเรือจริง
ไปจำลองเหตุการณ์เส้นทางวิ่งแล้วก็ความเร็วของเรือแล้วนะครับ
เมื่อวานี้ก็มีการนำพยานที่สำคัญอีกคนนึงนะฮะ
ถือว่าเป็นคนสุดท้ายในกลุ่มห้าคนลงเรือ
เพื่อจำลองเหตุการณ์ในช่วงดึก

โรเบิร์ตเป็นคนขับเรือในวันเกิดเหตุ
แล้วก็ตามคำให้การของพยานคนอื่นว่าโรเบิร์ต
ขับเรือตอนที่คุณแตงโมตกน้ำ
ดังนั้นโรเบิร์ตจึงเป็นตัวละครที่หลายคนให้ความสนใจนะฮะ
เมื่อวานบรรยากาศที่นำตัวโรเบิร์ตลงเรือเป็นยังไง

ไปหมดเลยนะฮะแล้วพยายามยิงคำถามมากมายนะครับ
ใจอะไรไหมคะพี่พี่เบิร์ตคะ วันนี้เราพร้อมที่จะชี้จุดทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ขอทางหน่อยครับขอทาง เรือด้วยอะครับในบางช่วงอะครับพูดหน่อยนะครับ พี่พี่ขับเรือเป็นไหมคะณตอนนั้นน่ะได้เป็นคนขับเรือไหมคะ ครับลงรถนะครับ ชนข้างหลังครับ ระวังข้างหลังข้างหลังระวัง คือถามความรู้สึกละกัน วันนี้มีความกังวลใจอะไรไหมคะ พร้อมที่จะให้การทุกอย่างกับตำรวจใช่ไหมคะพี่ ระวังครับระวังระวังด้วยนะทั้งสี่คนนะครับระวังด้วยนะระวังด้วยนะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะตำรวจนำตัวนายโรเบิร์ตนะฮะมา
เพื่อจะจำลองในการลงเรือนะครับ
เวลาประมาณสองทุ่มของเมื่อคืนนี้นะครับ
ชุดสืบสวนจังหวัดนนทบุรีคุมตัวนายโรเบิร์ต
หรือว่านายภัยบูลตรีกาญจนานันต์นะฮะ
ลำเดียวกับที่แตงโมพลัดตกลงไปจนเสียชีวิตนะครับ
นายโรเบิร์ตถูกนำตัวมาจำลองเหตุการณ์
สื่อมวลชนมากมายนะฮะติดตามเหตุการณ์นี้
แล้วก็พยายามจ่อไมค์สอบถามความจริงอย่างใกล้ชิด
แต่ว่านายโรเบิร์ตปฏิเสธที่จะให้คำตอบใดนะครับ

ขณะที่ผู้สิทธิ์ข่าวถามว่าพร้อมที่จะให้การทุกอย่างกับตำรวจใช่ไหม

จากนั้นเจ้าหน้าที่นำตัวนายโรเบิร์ตลงเรือ
เรือลำนี้นะฮะแล่นไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณหน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผบางกรวย
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ทุกคนให้การตรงกันนะครับ
ว่าคุณแตงโมพลัดตกน้ำตรงนี้
เจ้าหน้าที่จำลองเหตุการณ์ให้นายโรเบิร์ตเนี่ย
จับพวงมาลัยและขับเรือตามคำให้การนะครับ

เพราะว่าใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายโรเบิร์ตกลับขึ้นฝั่งอีกครั้ง
กองทัพสื่อมวลชนพยายามสอบถาม
ถึงความรู้สึกของนายโรเบิร์ตอีกครั้งนะฮะ
แล้วก็รุมสอบถามว่าในคืนเกิดเหตุเนี่ย
โรเบิร์ตขับเรือเร็วหรือเปล่า
ขับเรือกระชากจนเป็นเหตุให้คุณแตงโม

โดยนายโรเบิร์ตปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
ดูจังหวะที่สื่อล้อมวงถามนายโรเบิร์ตหน่อยฮะ
ข้อมูลตำรวจไปครบทุกอย่าง ให้กับสื่อนิดนึงครับพี่
อะไรไหมคะ สิ่งสิ่งที่ขอโทษคุณแม่
ไปทำให้เราสบายใจขึ้นไหมคะพี่ เอ่อผมได้พูดกับคุณแม่
ระวังระวังหลังด้วยนะครับ ค่ะเราก็สบายใจขึ้นในส่วนนี้ใช่ไหมคะแต่ในส่วนของ

ส่วนของคดีก็ปล่อยก็ว่ากันไปตามกฎหมาย

ที่ที่ครั้งแรกเราได้เข้ามา หยุดไว้
เรากังวลใจที่เมื่อวานไม่ได้มาได้ไหมครับ
เขามากันหมดแล้วพี่เพิ่งมาเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมครับ
ทำไมตอนแรกถึงไม่เข้ามาจำลองเหตุการณ์นะคะพี่
พี่โรเบิร์ตคะวันนั้นมีการกระชากบนเรือไหมคะ

เรือกระชากจริงไหมคะ มีการใคร
มีใครขับเรือกระชากไหมคะตอนเกิดเหตุนะคะแล้ว

เรือหรือเปล่าคะ หรือมีแล้ว
ของการแบบผัดขับเรือกัน
สอนขับเรือกันบนเรือไหมคะ

หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวของนายโรเบิร์ตไปที่

คาดว่ามีการสอบปากคำเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้นะครับ
นายนิทัศน์กิรติสุธิสาธรณ์หรือว่าจ๊อป
สมาชิกอีกคนที่อยู่บนเรือ
แล้วก็ถือว่าเป็นพยานคนสำคัญอีกคนนึงนะฮะ
เข้าพบชุดสอบสวนของสพเมืองนนทบุรีอีกครั้ง

ก็คาดว่ามาให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีข้อมูลว่าแฟนสาวของจ๊อปเนี่ย
เดินทางมาให้ข้อมูลกับตำรวจด้วย
เพื่อให้ตำรวจนำข้อมูลไปเปรียบเทียบ

ว่าเล่าเหตุการณ์ตรงกันหรือเปล่านะครับ
แล้วก็ตอนที่แฟนสาวของจ๊อปมาเนี่ย

ก็พยายามที่จะไปตามหาตัว

ทีนี้ปรากฏว่ามันมีรายงานออกมาว่า

เบี่ยงเบนความสนใจจากสื่อเท่านั้นเอง

เผชิญหน้ากับสื่อมวลชนนะครับ

เหมือนถูกสับขาหลอกนะฮะ

ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะไรยังไงกันแน่เนี่ยนะครับ

ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับตั้งแต่ค่ำจนถึงเที่ยงคืนตำรวจก็ปล่อยตัวนายจ๊อปออกมา
ซึ่งจ๊อปเองก็รีบเดินขึ้นรถนะฮะโดยไม่ให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนนะครับ
ทั้งนี้มีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคนในความผิดฐานประมาท
คนที่ว่าก็อยู่ในกลุ่มห้าคนนี้แหละนะฮะ
ส่วนประเด็นที่หลายคนกำลังตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความเร็วเรือของสปีดโบ๊ทนั้นที่ใช้ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
รวมถึงมีการหักโค้งกระทันหันหรือไม่แล่นเร็วหัก เก้าสิบ องศาหรือว่าตีโค้งหักศอกหรือเปล่า
เมื่อวานนี้นะฮะตอนที่พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ประกอบใบพัดของเรือจริง

และปรากฏก็มีปัญหาอะไรวุ่นวาย
ไม่ว่าจะใส่ใบพัดเรือผิดด้าน
หรือว่าใบพัดเรือหลุดไปเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าผู้การภาคหนึ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เพราะสื่อมวลชนจี้ถามผู้การภาคหนึ่งบอกว่า
พบหรือเปล่าคะท่านผู้การ
ว่าเรือลำนี้ตอนเกิดเหตุขับเร็ว
แล้วก็ขับตีโค้งกระทันหัน

ผู้การภาคหนึ่งตอบว่ายังไงให้คุณผู้ชมฟังนะครับ

จะเป็นลักษณะค่อนข้างที่จะ รักษาความเร็วคงที่

ผมก็จะมาเปรียบเทียบไอ้ตรงคงที่นะครับ
ในสถานที่จริงและก็ตรงจุดที่ที่
ที่วันนั้นวันเกิดเหตุวิ่งจริง
เราจะมาดูแล้วก็เทียบเทียบนาทีต่อนาที
ความเร็วกับคำให้การนะครับ
เรือที่ใช้จริงในวันเกิดเหตุเอาออกไปตรวจแล้ว
รอข้อมูลให้มันออกมาอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็พบว่าการวิ่งของเรือ
ในคืนวันเกิดเหตุเป็นลักษณะความเร็วคงที่
แต่ความเร็วคงที่ของผู้การภาคหนึ่ง
ยังไม่ได้ระบุออกมานะว่าความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อย่างเช่นอาจจะ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าจะเร็วกว่านั้น
ยังไม่ได้ระบุเป็นตัวเลขออกมานะครับ

ส่วนประเด็นเรื่องของทุ่นทุ่นของเรือ
หลายคนก็ติดใจสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ
ว่าทุ่นของเรือตอนที่นายจ๊อปบอกว่าเอาทุ่นลงท้ายเรือ
ตอนที่จะเข้าเทียบท่าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
มันแปลกหรือเปล่าแปลกสองเรื่องคุณหนึ่ง
ก็คือทำไมมันเชือกยาวจัง นายจ๊อบเนี่ยเอาทุ่นลงผิดหรือเปล่า
หรือว่าใต้ทุ่นนั้นมีอะไรอยู่หรือเปล่า
บางคนเห็นขาวโผล่มาตรงทุ่นไหมฮะ
บางคนบอกว่าเป็นมือใครหรือเปล่า
เหมือนมือใครกำลังดึงทุ่นอยู่นะฮะ
ประเด็นเรื่องของทุ่นก็ต้องมีการตรวจสอบเช่นเดียวกันนะครับ
เรื่องของทุ่นนะฮะมีพิรุธอะไรบ้าง
หรือชาวเน็ตโอ้โหไปบอกว่ามีมือปริศนาหรือว่ามีอะไรดึงอยู่หรือเปล่านั้น
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ติดตามเรื่องนี้กัน
เราก็จะเจาะลึกเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ